กันหน่อยค่ะผู้ชายคนนี้มากันสองคนแล้วเขาแต่งตัวนะเหมือนเขาจะไปหากบหาปลา
เพราะอะไรรู้ไหมมีไฟส่องกบอยู่ตรงนี้ใส่รองเท้าบูธแต่ไม่ได้ไปหากบหาปลาค่ะ
มาหารถหารถแล้วก็เอาไปเลยขโมยดีนั่นแหละคุณผู้ชม
นี่มากันสองคนภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้มันจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนตีสองค่ะ
นี่ที่หอพักอยู่ที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาถึงละสองคน คนหนึ่งมีไฟส่องกบอยู่บนหัว
อีกคนนึงใส่รองเท้าบูทมาอันนี้เดินผ่านกล้องไปเรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะพอเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเขาก็เดินไปดูรถมอเตอร์ไซค์เอ๊คันไหนดีนะ พยายามงัดรถงัดไม่สำเร็จค่ะ
ทีนี้ก็เลยไปที่รถ Honda Wave หนึ่ง สองห้า ไอ คันนี้ใช้เวลางัดแป๊บเดียวนะประมาณไม่นาทีกว่าๆไม่ถึงสองนาทีอะ ครับอ่าฮะ
เสร็จแล้วปั๊บขึ้นคร่อมรถเลยเอาเท้าเนี่ยค่อยไถไปไถไปไถไปแล้วก็ออกจากหอพักไปเลยนะ

เหตุการณ์เนี่ยอย่างที่บอกว่าเกิดขึ้นวันก่อนตอนตี๒อันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงที่จับได้

แล้วคุณป้าบอกรถคันเนี้ยเป็นรถคู่ใจเลยนะใช้มานานแล้วในการทำมาหากิน
ที่ต้องเอาขาไถเองแบบนี้ค่ะ
แล้วคุณป้าบอกรถคันเนี้ยเป็นรถคู่ใจเลยนะใช้มานานแล้วในการทำมาหากิน
คันนี้เนี่ยเธอนะบอกว่าหู

ร้องไห้เลยบอกว่าจริงเนี่ยนะอยู่
พักแห่งนี้มาเป็นสิบปีแล้วป้า

แล้วคุณป้าบอกรถคันเนี้ยเป็นรถคู่ใจเลยนะใช้มานานแล้วในการทำมาหากิน
แล้วคุณป้าบอกรถคันเนี้ยเป็นรถคู่ใจเลยนะใช้มานานแล้วในการทำมาหากิน
เลยนะตอนเช้าป้าจะไปทำงานป้า
เป็นแม่บ้านไงแล้วตกใจสิเอ้ามอเตอร์ไซค์
แล้วคุณป้าบอกรถคันเนี้ยเป็นรถคู่ใจเลยนะใช้มานานแล้วในการทำมาหากิน
เลยอะตอนนี้ป้ากินไม่ได้ป้านอนไม่หลับ
อยากได้รถคืน

แล้วคุณป้าบอกรถคันเนี้ยเป็นรถคู่ใจเลยนะใช้มานานแล้วในการทำมาหากิน

แล้วคุณป้าบอกรถคันเนี้ยเป็นรถคู่ใจเลยนะใช้มานานแล้วในการทำมาหากิน
เหมือนสมบัติเราตอนนี้ใช่ไหม
แล้วคุณป้าบอกรถคันเนี้ยเป็นรถคู่ใจเลยนะใช้มานานแล้วในการทำมาหากิน
คุณป้าบอกรถคันนี้เป็นรถคู่ใจเลยนะใช้มานานแล้วในการทำมาหา
แล้วคุณป้าบอกรถคันเนี้ยเป็นรถคู่ใจเลยนะใช้มานานแล้วในการทำมาหากิน

ตาทั้งปาดเหงื่อเลยครับ ใช่ค่ะจะให้เดิน

เจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ต้องพึ่งตำรวจล่ะค่ะ

ก็สั่งการแล้วนะให้ชุดสืบลงพื้นที่

ต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานตามตัวคนร้าย

ว่าจะใช่คนในพื้นที่หรือว่าคนต่างถิ่น